การละเล่นรำโทนโคราชสำหรับคนโคราช
เป็นการละเล่นที่ให้ความสนุกสนานเป็นการใช้เวลายามว่าง
เพื่อให้เกิดความผ่อนคลายความบันเทิงจากความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตประจำวัน
นอกจากนี้แล้วการรำโทนโคราชยังใช้เป็นการละเล่นในช่วงที่มีงานประเพณีของแต่ละหมู่บ้าน
ซึ่งการจัดรำโทนโคราชโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้พื้นที่ของลานวัดหรือกลางลานของหมู่บ้าน
จัดเป็นพื้นที่สำหรับการรวมตัวกันเพื่อสร้างความสนุกสนานครื้นเครง
บสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน